แนะนำให้ไปชิมข้าวกะเพราร้านนี้

มันคือกะเพรากระทะร้อนไข่ลาวา
ร้านดังของอุทัยธานี

มันน่าจะแบบหอมฟุ้งอยู่นะคุณนะ

มาร้านครัวข้าวหอม
อยู่ที่เลขที่ ยี่สิบสองทับสาม หมู่ สาม
บ้านคลองค่ายถนนสายหนองฉางตำบลตลุกดู่
อยู่ใน อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนั่นแหละจ้ะผ่าน กล้องไปแล้วก็เข้าไปในร้าน
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารอร่อยอีกแห่งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าคุณมาเที่ยวอุทัยธานีแล้วต้องห้ามพลาด
เป็นร้านของคุณพิพัฒนพงศ์สุริยการหรือว่าเชฟโหน่ง
เชฟโหน่งเขาดัดแปลงบริเวณสวนหน้าบ้านนะคะ
ให้กลายเป็นร้านอาหารสุดร่มรื่นรวมถึงงัดเอาฝีมือการทำอาหาร
สั่งสมประสบการณ์จากกรุงเทพมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารตามสั่ง
แบบบ้านเรียบง่ายแต่มีความอร่อยด้วย
ให้ลูกค้าทานในราคาอร่อยสบายกระเป๋า
และเมนูเด็ดของร้านที่ใครมาต้องสั่งนั่นก็คือกะเพรากระทะร้อนไข่ลาวาค่ะคุณ
คือเขามีให้เลือกนะเนื้อสัตว์คุณจะเลือกเป็นหมูสับเป็นไก่เป็นหมูกรอบอะไรก็ได้
เขาจะเอาไปผัดแห้งให้มีรสชาติจัดจ้านแล้วก็จะนำเมนูนี้ไปเสิร์ฟให้ลูกค้า
แต่ทุกอย่างจะถูกแยกมาเป็นจาน
เสิร์ฟพร้อมกับกระทะติดไฟแบบนี้

ไฟลุกแบบนี้ค่ะไปดูกัน
เมนูเสิร์ฟถึงโต๊ะ
ส่วนผสมทุกอย่างจะถูกเทลงกระทะ

มีตัวกะเพราและมีไข่และมีข้าว
แยกกันนะแยกเป็นแบบว่าหลายๆอย่างไว้แบบนี้แล้วก็
ไปเสิร์ฟด้วยกระทะร้อนติดไฟ พอเสิร์ฟ เสร็จปั๊บ วางไว้แบบนี้นะ
นั่นแหละค่ะก็ทุกอย่างส่วนผสมเท
ข้าวโบ๊ะลงไปกะเพราโบ๊ะลงไป
ว้าวแล้วก็ตามด้วยไข่ค่ะคุณ

ถ้าคุณอยากได้สุกน้อยคุณใส่ทีหลังก็ได้
อ่าทุกอย่างลงไปในกระทะร้อนแล้วคุณก็
คลุกเขาให้เข้ากันก็ได้หรือว่าคุณอยากจะให้ไข่แยกกันก็ได้

ออกมาเสิร์ฟนี่คือโต๊ะเขาก็มีทั้งในสวน

จริงนอกจากเมนูกะเพราแล้วที่ร้านเขาก็มีพวกสเต็ก
เมนูอื่นในราคาสบายด้วยนะ
และที่สำคัญเลยทางร้านเขามีโปรโมชั่นมาฝากแฟนตลอดข่าว
สวัสดีครับสำหรับแฟนรายการตลอดข่าวทางไทยรัฐทีวี
เพียงท่านชมรายการตลอดข่าวทางไทยรัฐทีวี
สำหรับท่านที่มาทานอาหารที่ร้านครัวข้าวหอม
โดยท่านสั่งเมนูกะเพรากระทะร้อนไข่ลาวาห้าจาน

ถูกต้องใครอยากจะไปทานนะคะ
ไปกันได้ร้านครัวข้าวหอมจังหวัดอุทัยธานีนะ

สอบถามเส้นทางเพิ่มเติมกันได้เลยจ้า
บางคนบอกว่าถือศิลป์กินเจวันนี้พอดี